ร่อนการ์ดเชิญวันเกิดไปสองร้อยกว่าใบ
เชิญเพื่อนร่วมวงการบันเทิงแล้วก็เพื่อนนอกวงการ
ไปจัดปาร์ตี้วันเกิดของเธอปีนี้มาในทีม

โดนล้านจ้าโดนล้านจ้าโดนล้าน
หนึ่งในนั้นคือแขกของเขาคือดีเจมุโก
นี่ใครจะแต่งชุดสาลีอินดงอินเดียอะไรมาไม่แต่งจ้า
เพราะว่าเขาแต่งมาเป็นองค์พ่อพิคเนธนั่นเองนะคะ
ก็ไหว้ขอพ่อพระพิคเนตเรียบร้อยแล้ว
ด้วยความเคารพแล้วก็ด้วยความศรัทธานะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนอยากรู้เหมือนกัน
หนึ่งในนั้นเนี่ยดูสิคะ

คุณพกนั่นเองค่ะเห็นว่าไปร้องเพลงอ้อนแม่อ้ำนะคะ
มันยังไงกันนะก่อนจะไปฟังคำตอบจากเจ้าตัวนะฮะ
เรามาฟังคำตอบของคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวล
กับดีเจบุ๊กโกะเคลียร์กันไปชัดสองประเด็นค่ะ
เรานับถือด้วยเราก็คิดดีทำดีอะ

เราก็รู้สึกว่าก่อนที่เราจะแต่งเราก็มีจุดบูชาก่อนแล้วก็ขอก่อน
มันอยู่ที่คนคิดแล้วล่ะจิตใจบุโกะบุโกะคิดดีทำดี
เพราะฉะนั้นออกมาทุกอย่างดีเมื่อคืนก็นอนฝันดี
เราก็ไม่ได้กระตกกระตากวิ่งอะไรให้มันดูเสียหายอะไร
มาอยู่ในสิ่งที่เรารู้สึกพอเหมาะพอเจาะในแบบของเรา
ก็น่ารักเขาก็เขาก็ไม่ได้เขินอายเขาก็ไม่ได้ปิดนะ

บุ๊กโกะว่าหลายคนเชียร์แหละ
กลับมาครั้งนี้น่าจะหวานกว่าเดิมค่ะ

ดค่ะใช่ ที่ทุกคนต้องแข่งกันประโคมร่างกันขนาดนั้นเพราะว่าในงานวัน
กิดเนี่ยคุณแมนเขามีของขวัญให้มีรางวัลให้สำหรับคนที่แต่งกาย

ของวันเกิดนั่นเองนะคะส่วนเรื่องแม่อ้ำแน่นอนว่าพวกเราก็เชียร์กันต่อไปค่ะ ตอบแบบนี้บุ๊กโกะฟังบุ๊กโกะแล้ว